คุณผู้ชมฮะที่สมุทรปราการมันเกิดเรื่องเกิดราวอีกแล้วฮะ

แต่ทีนี้คนที่ถูกยิงคนที่บาดเจ็บ
บอกว่าผมเชื่อเป็นเรื่องของสถาบัน

ตำรวจสพบางพลีน้อยสมุทรประการรับแจ้งเหตุนะฮะว่า

ขาเข้าช่องทางคู่ขนานกมสามสิบ
ปากทางเข้าวัดหอมศีลที่ตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อนะครับ
พอมาเจอคนเจ็บนี่คนนี้
ถูกกระสุนเข้าที่หลังเลยนะคุณนะที่ต้องพันหลังไว้แบบนี้
คนเจ็บก็คือนายพานุพงศ์ชานุภาษอายุยี่สิบปี

ที่บางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาฮะ
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดที่หัวไหล่ข้างซ้าย

เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนเพื่อนอีกคนนึงใส่ชุดดำน้องก็อายุยังน้อยกันอยู่เลยนะฮะ
บอกกับตำรวจบอกว่าผมซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ที่มีคนเจ็บเป็นคนขี่กำลังจะกลับไปโรงเรียน

ก็มาเจอคู่อบริต่างสถาบันครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมาหลายคัน
พอเห็นจวนตัวแถวปากทางเข้าวัดหอมศีลนะ
ก็เลยรีบจอดรถวิ่งเข้าไปหากลุ่มอริต่างสถาบันคุณ
แต่ก็โดนยิงสวนกลับมาบาดเจ็บ
คือที่วิ่งเข้าไปหาเขาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ก็มันจะหมดทางสู้แล้วนะฮะก็ต้องวิ่งเข้าใส่แล้ว

ยิงสวนกลับมาจนได้รับบาดเจ็บ
นะฮะ แล้วฝั่งเขากำลังขับมาผมประมาณสองคันคันละสองคน แล้วผมว่าโดด โดดรถไปแล้วผมไปวิ่งไล่ฝั่งนู้น แล้วอยู่ไอ้จังหวะที่ผมโดดรถอะฝั่งนู้นก็ยิง
ก็คือว่าต่างคนต่างวิ่งเข้าหากันใช่ไหม เปล่าครับเขาฝั่งนู้นอะฟักแล้วไล่มาก่อนครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นการให้ปากคำของคนที่โดนรุมอยู่โดนยิงอยู่นะฮะ
ล่าสุดวันนี้ผู้สิทธิ์ของเราลงพื้นที่ไปที่หน้าวัดหอมศีลจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
เราก็เห็นนะว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่บนเสาไฟฟ้าริมทางหลายจุดเป็นกล้องของเทศบาลตำบลบางพลีน้อย
ก็บันทึกภาพได้ไหมบันทึกภาพได้จริง ๆ ด้วยคุณนะเนี่ยภาพที่เกิดเหตุเนี่ยบันทึกไว้แบบนี้นะครับ
คือกล้องนี้นะฮะจะเห็นผู้บาดเจ็บที่ถูกยิงเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
สวมเสื้อสีฟ้านะครับโดยมีเพื่อนเมื่อกี้เสื้อสีดำนะฮะแล้วก็หมวกกันน็อกขาวเนี่ยเป็นคนซ้อน
กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยวัดหอมศีลเพื่อกลับบ้านพักจังหวะนั้นนะฮะคุณวัยรุ่นต่างสถาบันขี่จักรยานยนต์มานะฮะ
และหลังจากนั้นนะในภาพยังพบว่ากลุ่มวัยรุ่นอีกสามคันเนี่ย สามสี่ คันเนี่ยขี่ตามมาทีหลัง
หลังจากนั้นมีการเปิดฉากทำร้ายร่างกายกันต่อหน้าประชาชนประชาชีแล้วก็รถที่ขับผ่านไปผ่านมาจำนวนมากนะครับ
แล้วก็น่าจะมีจังหวะสักจังหวะหนึ่ง ที่เป็นการ ยิง เออเนี่ยนะฮะบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมด เอา ปืนยิงเหรอ อ่า
แล้วหลังจากนั้นรถจักรยานยนต์ที่เป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยขับหลบหนีไปโดยใช้ถนนเทพรัฐขาเข้านะครับล่าสุดฝ่ายสืบสวนของสภ.บางพลีน้อยเนี่ยลงพื้นที่ไล่กล้องวงจรปิดเส้นทางหลบหนี
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปในชุมชนนะฮะคาดว่าเป็นวัยรุ่นในพื้นที่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนชาวบ้านแถวนี้บอกว่าเห็นคนยิงเป็นวัยรุ่นนะ
หลังลงมือก็ขี่รถจักรยานยนต์
ซ้อนท้ายหลบหนีกันไปเอาฟังเสียงของชาวบ้านหน่อยนะครับ
ส่วนชาวบ้านที่เป็นแม่ค้าอีกคนบอกโอ้โหตอนนั้นฉันนั่งเด็ดใบกะเพรา
จะทำผัดกะเพราให้ลูกค้ากินได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัด
แล้วก็วัยรุ่นวิ่งมาหลบแถวหน้าร้านฉันก็ตกอกตกใจ
แถวนี้ตีกันบ่อยนะครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมคนเจ็บที่ถูกยิงเข้าใส่ที่หลัง
ก็เตรียมเข้ารับการผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกแล้วนะครับ
ส่วนสาเหตุตำรวจมั่นใจว่ามาจากเรื่องสถาบันนะครับ
แล้วก็ตัวคนเจ็บเรียนที่สถาบันแห่งหนึ่งในอำเภอบางปะกงใช่ไหม
ซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งกับสถาบันอีกแห่งที่อยู่อำเภอบางบ่อคุณ

สถาบันต่างอำเภอแต่มาเจอเจอกันกลางทาง
ก็เลยก่อเหตุทำร้ายร่างกายกันนะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็ต้องตามรวบตัวผู้ก่อเหตุมาให้ได้
แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของสถาบันการศึกษา
ในพื้นที่สมุทรประการเนี่ยเกิดบ่อย เออเกิดบ่อยนะฮะ ใช่ ข่าวตีกันเนี่ยด้วย